เริ่มต้นด้วยบรรยากาศการเมืองไทยกันก่อนเลยนะฮะ
วันนี้ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับ ใช่ค่ะ
พรรคก้าวไกลที่เป็นแกนนำว่าที่พักร่วมรัฐบาล
ชวนแปดพรรคนะฮะรวมก้าวไกลด้วย
มาลงบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจะเป็นรัฐบาลร่วมกันนะฮะ
เดี๋ยวดูกันหน่อยนะฮะวันนี้เขาถือเลิกยี่สิบสองพฤษภาคม
ตรงกับเมื่อเก้าปีที่แล้วที่มีเหตุการณ์รัฐประหารเลยนะฮะ ค่ะ
นี่คือบรรยากาศเมื่อช่วง สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีที่ผ่านมานะครับ
โรงแรมคอนราชในกรุงเทพนะฮะ

แปดพรรคนะครับที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยนะฮะ
ร่วมกันลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล
เนื้อหาสาระจะมีทั้งหมดยี่สิบสามข้อนะฮะ
บวกกับแนวทางการปฏิบัติของทุกภาคการเมืองที่จะเป็นรัฐบาลร่วมกันอีกห้าข้อ
ใช้เลิกวันนี้เลยฮะยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับ
ตรงกับวันครบรอบ เก้าปีรัฐประหาร ยี่สิบสองพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม โอยู ในครั้งนี้ในรายละเอียด มีทั้งหมดยี่สิบสามข้อครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งข้อ
ของคอสชที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นหัวหน้าคณะคอสช นี่แปดพรรคการเมืองนะครับ
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล

หัวหน้าพักพลังสังคมใหม่
หน้าพักเพื่อไทยรวมพลัง หลังจากที่ ลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันเสร็จเนี่ยนะครับ
ก็มีการแถลงข่าวนะฮะทางนายพิธาเนี่ยบอกว่า
บันทึกความเข้าใจร่วมกันในครั้งนี้ทำขึ้นเพื่อสร้างพื้นฐานการจัดตั้งรัฐบาล
และทำงานร่วมกันของแปดพัก ซึ่งทั้งหมดเห็นตรงกันว่า
ภารกิจของรัฐบาลที่จะผลักดันนั้นต้องไม่กระทบรูปแบบของรัฐ
การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้
ขององค์พระมหากษัตริย์ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ มีอยู่ข้อหนึ่งจากยี่สิบสามข้อ
ของบันทึกความเข้าใจร่วมกันเนี่ยในข้อสิบหกเนี่ยนะฮะ เรื่องการนำกัญชากลับเข้าบัญชียาเสพติด
ออกกฎหมายควบคุมการใช้โดยกระทรวงสาธารณสุข โอ้โหนี่มีคนที่เขามาร่วมฟังด้วยหนึ่งในนั้น
คือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนี่นะฮะซึ่งออกมาคัดค้านเรื่องกัญชาเสรี
นี่พออ่านถึงข้อนี้นี่ชูมืออย่างนี้เลย เฮ่ขึ้นมาเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ ลั่นห้องเลยนะฮะ

ในการลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันในครั้งนี้นะครับยี่สิบสามข้อเนี่ยนะฮะไม่มีเรื่องการแก้ไข

หนึ่งสอง นะครับ นักข่าวก็ถามหัวหน้าพรรคก้าวไกลแกนนำรัฐบาล
ซึ่งทางก้าวไกลเขาก็หาเสียงเรื่องนี้ไว้ว่าเอ๊ะตกลงยังไงนะครับ
ทางนายพิธาเนี่ยยืนยันว่าพักก้าวไกลยังเดินหน้าแก้ไขนะฮะในเรื่องของกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ยืนยันว่าจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อไม่ให้เป็นเครื่องมือทำลายทางการเมือง
มีโอกาสได้ ตอบนะครับคลายข้อกังวลใจของวุฒิสภาหลายเรื่อง
ถึงเจตจำนงถึงเนื้อหาของกฎหมายที่ตั้งใจที่จะทำให้กฎหมายมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่เป็นเครื่องมือในการโจมตีกันทางการเมืองทำลายทางการเมือง
และพอได้รับคำอธิบายให้ให้อธิบายให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราได้ยื่นไปแล้ว หรือว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ ความเป็นสากลก็ดี
ก็น่าจะทำให้ วุฒิสภาสบายใจมากขึ้นรวมถึงพี่น้องประชาชนจำนวนมาก
และพรรคก้าวไกลก็ยืนยันที่จะยื่นแล้วก็ให้มีการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะ
บางทีก็อาจจะฟังข้อมูลมาที่ไม่ตรงนะครับ แต่ว่าถ้าได้มีโอกาสพูดคุยกันก็เป็นเป็นในทิศทางเป็นแนวทางที่ดีจาก
ที่ได้รับรายงานจากทีมเจรจาของของพรรคก้าวไกลเป็นแนวโน้มที่ดีมากครับ มีกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับนะฮะหนึ่งในนั้นคือเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ก้าวไกลเนี่ยจะไป ยื่นแก้ไขในสภานะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าขณะนี้เสียง สามร้อยสิบสาม เสียงสส ที่รวมกันเป็นรัฐบาล
คุณพิธาบอกใช่นะฮะก็ถือว่าเป็นความคาดหวังเพื่อให้ประเทศเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตย
ตัวเลข สามหนึ่งสาม น่าจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมทำ
ให้รัฐบาลมีเสถียรภาพนะครับการเข้าสู่อำนาจในการเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล
รวมถึงการผ่านกฎหมายการบริหารจัดการความสมดุลระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน
นั่นก็เป็น สามสี่ อย่างที่เราพูดคุยกันก็คิดว่าเหมาะสม
ในส่วนที่สองนะครับผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคอื่นที่ไม่ได้อยู่บนที่นี่
หรือวุฒิสภา ผมคิดว่าการที่จะโหวตให้กับรัฐบาลของของพวกเราเนี่ย
เป็นเรื่องของการรักษาระบบ ไม่ได้จำเป็นว่าเขาจะต้องเห็นด้วยกับพิธา
หรือเห็นด้วยกับคนที่อยู่ในที่นี่แต่ผมคิดว่ามันเป็นการที่
ช่วยกันประคับประคองนะครับให้ประเทศไทยกลับสู่ความเป็นปกติ
ของระบบประชาธิปไตยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ประกาศเจตจำนงในข้อนี้มา
ความจริงนักข่าวก็ถามหลายเรื่องมากนะฮะ ซึ่งตอบกันทุกพักนั่นแหละครับ ใช่ค่ะ
ถ้าในส่วนของหัวหน้าพักเก้าไกลเนี่ยเรื่องกัญชาเนี่ยนะครับ
คุณพิทาบอกว่าที่ผ่านมามีศูนยากาศหลังจากไปปลดล็อกกัญชา
แล้วมีการลักลอบเปิดการนำเข้าแบบไม่ถูกกฎหมาย
ที่ผ่านมาหากใครทำถูกต้องก็ไม่ต้องกังวลนะแต่จากนี้ไปเนี่ยจะเอากลับเข้าสู่บัญชียาเสพติด
สมรสเท่าเทียมเป็นการรับรองสิทธิ์แต่ไม่บังคับหากขัดกับหลักศาสนา

กระบวนการเจรจาสันติภาพปัญหาชายแดนทางภาคใต้
คุณพิธาบอกว่าทุกพักจะร่วมกันแก้ปัญหานะครับ จะนำโดยตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรีนี่แหละ
ส่วนใครจะเป็นคนดูแลในกระบวนการไหนต้องคุยในรายละเอียดอีกครั้ง
แต่ขอให้คำมั่นสัญญาว่าต้องมีพลเรือนไปร่วมด้วย โดยพลเรือนนำทหาร
โดยการใช้งบประมาณเนี่ยต้องไม่ใช้งบแบบมหาศาลในการดูแลพื้นที่ชายแดนใต้
ทีนี้ก่อนจะโหวตนายกต้องเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาก่อน
ตอนนี้มีคำถามมีข่าวว่าเอ๊ะตกลงแล้วจะเป็นเพื่อไทยหรือว่าจะเป็นก้าวไกล
เพราะว่าคะแนนเสียงของสอสอที่ได้อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยห่างกันประมาณสิบเสียงสอสอ
ทางเพื่อไทยเองมีรายงานข่าวว่าเขาก็อยากจะได้ประธานสภา
ก้าวไกลก็เป็นฝ่ายบริหารคือเป็นนายกไปแล้ว
เรื่องนี้นะครับทางหัวหน้าพักเก้าไกลบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
แต่ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเจรจากันอยู่
จะดูว่าแต่ละพักเนี่ยจะไปทำเรื่องไหนให้กับประชาชนได้บ้าง
แล้วจะจัดสรรตำแหน่ง ให้ตรงกับภารกิจที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องทำร่วมกัน
นักวิชาการหลายท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
เพราะมันเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในการเมืองไทย
แต่นักวิชาการบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเมื่อการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นเนี่ยมีการแถลงจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพักเพื่อไทยอะค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แล้วก็ทางพักที่ได้อันดับสองคือพักอนาคตใหม่
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจไปแถลงที่โรงแรมแหล่งคัสเตอร์
ตอนนั้นนักข่าวเรียกว่าเป็นปติญญาแหล่งคัสเตอร์
ปฏิญญาแรงคัสเตอร์หลักก็คือสารต่อประชาธิปไตย
ยุติการสืบทอดอำนาจของคอสชและปิดสวิตช์สว.
ทีนี้นักวิชาการก็เลยมองว่าจากปฏิญญาแหล่งคลัสเตอร์ที่ตอนนั้น
ไปไม่ถึงฝั่งฝันในการจัดตั้งรัฐบาล
มาถึงปฏิญญาคอนราชในครั้งนี้แถลงที่โรงแรมคอนราชใช่ไหมคะ
สื่อบางสำนักก็เลยเรียกว่าปติญญาคอนรัฐ
ข้อเนี่ยมีวาระตั้งห้าอย่างเนี่ย
รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะคะ
เนื้อหาในบันทึกข้อตกลงร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล
มีการปรับคำปรับสำนวนใหม่
ครอบคลุมหลักการเดิมที่พักเก้าไกลเคยร่างเอาไว้นะคะ
และเพิ่มเติมของเจ็ดพักร่วมเข้ามา
จนทำให้มีเนื้อหามากถึงยี่สิบสามข้อ

ประเด็นแรกเลยคือย้ำแบบนี้นะคะว่า

ต้องไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐ
และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และการดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่สักการะ
ผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์

ประเด็นแรกเลยที่เป็นเนื้อหาที่สำคัญมาก
ส่วนทั้ง ยี่สิบสาม ข้อมีอะไรบ้าง
ข้อแรกค่ะฟื้นฟูประชาธิปไตยด้วยการจัดทำ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนให้เร็วที่สุด
โดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูลที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
สองผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมโดยไม่ได้มีการบังคับนะคะ
ถ้าประชาชนเห็นว่าขัดหรือแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ
เพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นที่คุณวันมุธมัธนอมธาแย้งไปตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ
ว่ามันขัดต่อหลักของกฎหมายตามศาสนาอิสลาม
ทางประชาชาติเขาไม่ค่อยสบายใจ ใช่ค่ะ
ผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรม
สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยยึดหลักความโปร่งใสทันสมัยมีประสิทธิภาพ
ค่ะเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับให้เป็นระบบสมัครใจ
ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ทบทวนภารกิจของหน่วยงานและการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคง
ผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณ
เพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพปราศจากการทุจริต
แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันสร้างระบบและวัฒนธรรมรัฐที่โปร่งใสเปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงาน
ร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจ เพิ่มรายได้ประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม
ยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากินและการดำรงชีวิตของประชาชนนะคะ เช่น ตัดลดหรือพักใช้ชั่วคราว หรือใบอนุญาตที่ไม่จำเป็นและเป็นอุปสรรคเพื่อนำมาปรับปรุงใหม่
ยกเลิกผูกขาดทุกอุตสาหกรรมเช่นสุรา ข้อสิบเอ็ดค่ะ
ผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดินกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม
ปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าการคำนวณราคากำลังการผลิตที่เหมาะสมเพื่อลดค่าครองชีพและสร้างความมั่นคงทางพลังงาน
สร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระการคลังในระยะยาว
ข้อสิบห้าแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วนข้อสิบหกอันนี้สำคัญที่
นำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษ มีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา
สิบเจ็ด ส่งเสริมการเกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัย คุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรและลดต้นทุนการผลิต
ข้อ สิบแปด แก้ไขกฎหมายประมงและฟื้นฟูให้ยั่งยืนข้อ
ยกระดับค่าแรงที่เป็นธรรมสอดคล้องกับค่าครองชีพนะคะ ข้อ ยี่สิบ
ยกระดับระบบสาธารณสุขให้ประชาชนเข้าถึงอย่างเท่าเทียม
ปฏิรูประบบการศึกษายกระดับคุณภาพไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ
สร้างความร่วมมือทั้งภายในและระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นพิษ
รวมถึงลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์โดยเร็วที่สุด
ดำเนินนโยบายการต่างประเทศด้วยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียน
และรักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศของไทยกับประเทศมหาอำนาจค่ะ
คือมิ้วต้องอ่านให้ครบทั้ง ยี่สิบสาม ข้อ เพราะนี่คือเนื้อหาใจความที่สำคัญมากนะคะ
คือไม่ได้บังคับกันนะคะแต่เป็นสิ่งที่ทุกพักการเมืองที่จะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
พร้อมที่จะดำเนินการไปในลักษณะแบบนี้ดำเนินการไปด้วยกัน
ทีนี้มีแนวทางปฏิบัติของทุกพักด้วยนะคะก็คือจะร่วมกันคุ้มครองสิทธิพลเมือง
และสิทธิทางการเมืองของประชาชนทุกคนจะทำงานโดยซื่อสัตว์สุจริต
หากบุคคลของพักมีพฤติกรรมทุจริตให้ยุติการดำรงตำแหน่งของบุคคลนั้นทันที
จะทำงานให้เกียรติซึ่งกันและกันจริงใจต่อกันทุกพักมีสิทธิ์ผลักดันนโยบายอื่น
อย่างเช่นก้าวไกลเขาจะผลักดันเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองและกฎหมายอื่นๆสี่สิบกว่าเรื่องอะค่ะ
ก็จะเป็นการผลักดันผ่านกระบวนการทางรัฐสภา
ก็ต้องไปรอดูว่าถ้าเป็นลักษณะของการทำงานแบบนี้มีนโยบายแบบนี้เนี่ยทางสวจะว่ายังไง